เมื่อวานนี้ใครได้ใครโดนบ้างยกมือขึ้น

เจ็บปวดนะนี่คือข่าวอาชญากรรมแท้เลย
เหี่ยว ยั่วพาไปดูโฉมหน้าเศรษฐีชั่วข้ามคืนนะคะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดเลยค่ะ
ขายเองถูกเองนักเลงพอและไม่ได้ถูกใบเดียวนะจ๊ะ
ใบเดียวมันน้อยไปห้าใบ
ล้านจ้ะสามสิบล้านหน้าตาก็จะดีใจประมาณนี้นะคะ
หวานใช่นะพี่ ยิ้มหวานใช่นะพี่
เงินเหลือไหมแบ่งทางนี้ได้เงินเดี๋ยวเก็บไปเยอะเดี๋ยวบูดนะคะ
เอามาใช้มานะคะคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าคุณอัครเดช
พิมพ์เขตนะอายุสามสิบสามปีค่ะอย่างที่บอกไปโอ้ยยิ้มทั้งตายิ้มทั้งปากเลย
คือดีใจสุดสุดเลยนะคะขายลอตเตอรี่เองแล้วก็เนี่ยค่ะ
ซื้อเลขเนี้ยห้าใบเพราะอะไรคะเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา สี่เจ็ดห้า
ตามมาทุกงวดอยู่แล้วเพราะเป็นเลขรถทะเบียนรถของแก
ตามมาทุกงวดครั้งนี้โอเฮงจริงเลยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งสมใจเลย
ล้านบาทคุณอัครเดชบอกว่าตอนนี้ดีใจทำอะไรไม่ถูก
เดี๋ยวขอปรึกษาคนในครอบครัวก่อนว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี
ถ้าพี่คิดไม่ออกเดี๋ยวรสลินช่วยคิดให้นะคะ
ตอนนี้มีคนแย่งคิดเลยแต่พี่เขาคงคิดออกสบาย
บอกให้ได้เลยนะตอนนี้แล้วพี่ก็กดโอนได้เลยค่ะ

ยิ้มหวานเชียว ส่วนที่โคราชนะครับ
รวยไม่ทันตั้งตัวจริงเพราะว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอพิมายนะฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองฉบับ สิบสองล้านหน่อๆครับ
ท่านผู้ช่วยบอกว่าสงสัยบ้านใหม่แล้วจะให้โชคโอ้ยดีใจกันใหญ่เลย
นี่แหละฮะญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนบ้านเกือบยี่สิบคนครับ
มาแสดงความยินดีกับนายพระศิษย์หอพิมายอายุสี่สิบเก้าปี
ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนสามัคคีอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ
พี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง สองฉบับ สิบสอง ล้านบาทกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงในพริบตาฮะ
พี่ประสิทธิ์นะครับบอกว่าเลขเจ็ดห้าเนี่ยเป็นเลขที่บ้านที่เขากับครอบครัวเพิ่งสร้างเสร็จ
แล้วก็ย้ายมาอยู่เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยพ่อค้าเร่มาขายลอตเตอรี่ถึงหน้าบ้านเลย
ก็อยากจะซื้อเจ็ดห้าเจ็ดห้าเลขบ้านใน แผงก็มีเลขหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าอยู่สองฉบับเอาหมดเลยแม่นะฮะ ค่ะ
กระทั่งถึงเวลาออกรางวัลนะครับตอนแรกรู้แค่รางวัลเลขท้ายของรางวัลที่๑
อ้าวมันเจ็ดกับห้าเหรอเจ็ด ห้าใช่ไหมเจ็ดห้าก็เลยไปดูลอตเตอรี่ตัวเองน้ำลายแทบฟูมปาก แทบช็อก ค่ะ อืม เออ
รางวัลที่หนึ่งดีใจมากฮะดีใจมากวิ่งไปบอกเมียไปบอกญาติพี่น้องทุกคนต่างดีใจนะครับ
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพิมายฮะเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไรนะครับ
ทำอะไร ก็ใช้หนี้อันนี้ดีมากเลยนะฮะใช้หนี้ทำบุญและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็จะไปต่อยอดการประกอบอาชีพต่อไปฮะ ค่ะ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จเลยนะใช้หนี้ให้จบๆก่อน
แล้วก็ทำบุญต่อบุญใหม่ ชีวิต ชีวิตเนี่ยนะ ถ้ามันไม่มีหนี้เนี่ย ชีวิตมันจะมีความสุขมากเลยนะ
พี่ต้นช่วยผมสักหน่อยไหมล่ะ อ๋อเหรอ คุณต้องไปเดือนหน้าและงวดหน้า
ขยับต่อรอบนี้คนจะรวยช่วยไม่ได้ไอ้ไข่วัดเจดีให้โชคสาวเมืองพัทลุงฮะ
ให้โชคขนาดไหนหกล้านแบบเต็ม
พี่กมลวันหลีปอดอายุ ห้าสิบสาม ปีอาชีพปกตินะผู้ช่วยผู้ผู้ช่วยพยาบาล
โรงพยาบาลพัทธลุงรอบนี้โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลหกล้านบาท
ปั๊บรับโชคเชื่อว่าโชคครั้งเนี่ยหกล้านเนี่ยมาจากบารมีของไอ้ไข่
ต้องบอกสังกัดนะครับเดี๋ยวนี้บอกไอ้ไข่ให้โชค
ไข่ไหนมันมีหลายไข่นี่คือไอ้ไข่ต้นตำรับ

ต้องให้สังกัดเขานี่คือไอ้ไข่ต้นตำรับคือไอ้ไข่วัดเจดีนะครับ
บูชามาตั้งเช่ามาบูชาไว้ที่บ้านอยู่ประมาณสัก สามสี่ ปี
เห็นจะได้เนี่ยเวลาได้โชคทำไมแล้วนี่บ้านตัวเองเหรอ

เพราะที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวสามตัวหมุนเวียนมาหาพี่กมลวันตลอดฮะ
แต่ใครจะคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้วันที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้ไข่วัดเจดีให้โชคแบบเต็มเงินเงินหกล้านจะไปทำอะไร
สูตรสำเร็จสูตรสำเร็จคือใช้หนี้ทำบุญ
แล้วก็เก็บไว้ให้ลูกไว้ใช้ในอนาคตด้วยนะฮะ
งวดนี้นี่ที่จังหวัดพัทลุงนะขยับต่ออีกคนนึง
งานนี้เป็นคิวของพี่จินแล้ว

เฮ้ยคนละจินนะไม่ใช่จินตลาภูลาภนะฮะ
แต่ว่าพี่คนนี้คือจินตลาหน้าเหมือน

สุประโชคคุณดูตาคุณเป็นอะไรวะเนี่ย

ดูภาพไปเรื่อยเพราะพี่เขาเป็นสมาชิกอบตสามแยก
นั่นอาชีพหลักส่วนอาชีพรองเป็นนักร้อง

นี่ถ้าเดินสวนยกมือไหว้สวัสดีครับพี่

แล้วทำทรงผมหน้าม้าเรียกว่าหน้าหมาอะไรอย่างนี้
หน้าม้าทรงผมหน้าม้าปุ๊บปั๊บเนี่ยเหมือนเลยนะฮะ

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคนจะรวยช่วยไม่ได้

ไม่มีสองเจ็ดห้าไม่มีนะ
ไม่มีก็เลยไปหามาหาจนกระทั่ง

รอบนี้เนี่ยปุ๊บปั๊บรับโชคหกล้านบาทเต็ม

มันคือความรักความชอบและร้องเพลงเพราะด้วยนะฮะ
นี่คือพี่จินตลาหน้าเหมือนเหมือนขั้นเทพ

พี่บุญชูทองดีอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ
โอ้โหคือคนจะรวยช่วยไม่ได้จริง

เนี่ยจุดสองเจ็ดห้าแล้วไม่มีไปซื้อสี่เจ็ด
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสิคะโอ้เออรู้ไหมว่าเจ็ดห้าเนี่ยเลขมาจากไหน
มี คนถูกภูมิกับโจ้ไม่ได้

รุ่นห้าสิบเจ็ดมีคนถูกเพราะภูมิกับโจ้จริง
เอากับเขาสิ อุตส่าห์โยงไปได้นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูพี่ฮายหน่อย
ฮายอาภพรนครสวรรค์นะคะเธอบอกว่าเธอซื้อทุกงวดเหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินค่ะ
ล่าสุดถูกอีกแล้วนะคะได้เหนาะหกหมื่นบาท
แต่พี่บอกว่าเกือบโบ๋แน่

สี่ห้าแปด หนึ่ง สองสาม สองเจ็ดแปดโอ้ยช่วยด้วย

พี่ถูกสักขนาดนี้
คืออย่างนี้พี่เบิร์ตแกซื้อมาหลายใบนะคะ
แกก็แบบลุ้นอยู่ว่าจะถูกหรือเปล่า
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสอง เอ่อ สามตัว ครับ
ชุดชุดละห้าใบก็เป็นสิบใบใช่ไหมคะ
ใบละเท่าไหร่ใบละสี่พันก็คูณเข้าไปนะคะ
แล้วก็ถูกรางวัลอื่นด้วย

สมมุติว่าพี่ลงทุนไปห้าหมื่นแล้วพี่ได้มาแบบหกหมื่นอย่างนี้

เล่นเยอะแต่ละงวดเล่นเยอะนะคะ

ป้ายทะเบียนรถตรงเลยอะ
ใครตามป้ายทะเบียนนี่เห็นไหมเจ็ดห้า

ถ้าใครตามเจ็ดเก้านะตัดเล่นนะโดนเต็ม
แล้วหลายคนก็ได้จากทะเบียนรถของแกนะคะ
ก็เลยขอบคุณพี่ฮายนะพี่ฮายก็เลยบอกว่าอะ
ใครดวงดีใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งหายหน้าหายตาไปนานเลย

แล้วก็เลขหน้าอีก๑ใบก็คือ๒๗

กราบขอบพระคุณแม่ย่าศรีเกษณาคีนคราชนะคะ
อันนี้ฉันอ่านเป็นวัดผิดนะคะ
แม่ย่านั่นแหละพญานาคนะครับคุณผู้ชมนะคะ

ไปผลิตเจลแอลกอฮอล์สบู่แจกให้กับชาวบ้าน

อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแกถูกเนี่ยแกก็จะไปทำบุญหมดนะ

อีกหนึ่งคนนานมาที
แต่ครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
พี่มัมนี่มัมลาโคนิคร้องเพลงเพราะมากนะคะ
ถูกเหมือนกันได้เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าไปหกใบ
คูณดิหก สอง สิบสอง หมื่นสองบาท หมื่นสองพันบาทนะคะ อืม
นี่เขาก็ได้มาแบบเนืองเรื่อยนะคะพี่หม่ำเนี่ยนะคะ
อีกคนนึง คุณพันธ์ สาวตาหวาน
การเหรอใช่ค่ะนะคะรับโชคเหมือนกันนะคะ
เดือนเกิดถูกเลขท้ายสามตัวสี่ห้าแปดเบาหนึ่งใบ
ได้เงินสี่พันบาทเจ้าตัวฝันบอกว่า
ฝันว่ายายมาให้เลขห้าเก้า
แต่ปรากฏว่าไปหาซื้อเลขนี้มันหาซื้อไม่ได้นะคะ
ก็เลยไปซื้อห้าแปดมาแทนปรากฏว่าโชคดี
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวแล้วก็ยังปิดท้ายด้วยว่าดีล่ะ
งวดนี้ไม่ได้บอกเลขใครนะคะ
อีกคนหนึ่งพี่สุพี่สุ พี่สุนี่ก็
นารี อ่าโอ้โหขนตาดกเด้งมากเลยค่ะคุณพี่หานะคะ
อันนี้ถ้าฝนตกนะพี่ตาไม่เปียกเลยพี่สุ
ค่ะเพื่อนซีของพี่ฮายอาภาพรนะคะ
งวดนี้ไม่ได้มีการโพสต์ลอตเตอรี่โชว์นะคะ

แต่กลับโพสต์คลิปที่ซูมหน้าแบบนี้พูดไปยิ้มไป
น้ำเสียงดูเขินนะฟังหน่อยค่ะว่าแก พูดว่า อะไรนะคะดูตาซะก่อน

ไม่อยากบอกว่ามีความสุขเพราะอะไร
แต่ดูสีหน้าเอาเองก็แล้วกันนะคะ

มันล้นออกมาจากดวงตา ตาเก๋
ของเรานี่ค่ะ

ก็ต้องถูกแหละ ถึงอารมณ์ดี ขนาดนี้ ต้องถูกแหละหน้าตาแบบนี้

เดี๋ยว แม่น้ำหนึ่งกันบ้าง ดีใจ ด้วย
นี่นี่นี่นี่นี่นี่แกโพสต์ภาพนี้ด้วยพี่สุนะคะ

หนึ่งศูนย์สี่เก้าแปดศูนย์ เออปรากฏถูก

ทำไมไม่บอกมาตรงเหมือนเฟี้ยวฟ้าวเลย
ถูกอะไรก็บอกมาแหมสัญลักษณ์เยอะเหลือเกิน
ช่วงนี้คนอื่นเขาไม่ได้อารมณ์ดีเหมือนพี่สุนะ

อ๋อเหรอ ออกอาการออกอาการเฉย